ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปที่วัดตะโกกันเลยครับ
งงวัดตะโกอยู่ตรงไหนบางคนไม่รู้จัก
พาไปนะครับตรงนี้คืออุโบสถวัตโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเจ้าอาวาสวัดตะโกนั่นแหละมาพร้อมกับพระเถราจารย์ผู้ทรง สมานศักดิ์
และทรงวิทยาคมกว่าสิบห้ารูปโอ้โห ทั้งภาคกลางนะเขาบอกว่ามากันหมดเลย
รวมถึงศิษยานุสิตประกอบพิธีเทวาพิเศษท้าเวสวรรณฮะ
รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นรุ่นธรรมดานะเป็นรุ่นรวยบันดาลทรัพย์
จ้ะ
บรรยากาศภายในงานก็โอ้โหเนืองแน่นไปด้วยประชาชนมากมายฮะ
แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมงานจำนวนมาก
คือการจัดสร้างองค์ท้าเวสุวรรณรุ่นรวยบันดาลทรัพย์เนี่ย
ครั้งนี้นะเขามีวัตถุประสงค์ที่ดีนะคุณผู้ชมนะ
คือจะนำรายได้จากการเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้
ไปบูรณปฏิสังขรอุโบสถ ศาสนสถานของวัดโคกขี้หนอน
แล้วก็อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีที่ชำรุดซุดโทรมตามการเวลาไง
พูดถึงเรื่องของท้าเวสุวรรณเขาบอกว่ามีที่มาที่ไป
คือท้าเวสุวรรณเนี่ยเป็นเทวดาที่มีความเกี่ยวพันกับพระพุทธศา
ก็มีความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เป็นเทพแห่งความร่ำรวย
ภาพเนี่ยท่านก็มีศิษยานุสิตที่ให้ความเคารพสัทธาเยอะมากนะคะ

ศิษยานุสิตก็ยังคงเดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะ

ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยสาธุจ้า

ได้ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก็ไปตั้งใจทำมาหากินนะ